พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณระบุนะคะว่าไม่ทราบว่าพลตรีสุชาติพรหมใหม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีหรือว่าอยู่ระหว่างการควบคุมตัวของตำรวจค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าไม่คิดจะนำกระแสข่าวการจับกุมผู้ต้องสงสัยเตรียมก่อเหตุป่วนในระหว่างกิจกรรมสำคัญมากลบกระแสข่าวเรื่องของการตรวจสอบอุทยานราชภัฏค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันว่าการจับ
กลุ่มขอนแก่นโมเดล พร้อมยืนยันนะคะ ไม่ใช่เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏตามที่แกนนำนปชออกมากล่าวหา เพราะหากสืบสวนแล้วพบการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินการต่อ ยอมรับว่าทุกวันนี้ชีวิตก็ตกอยู่บน
ความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ไม่เคยกลัว
ผิดไหมเล่าก็ใครทั้งนั้นขู่คนอื่นก็ไม่ได้
ไม่ต้องมาขู่ผมหรอก ขู่ผมก็ขู่ไป
ไม่รู้ ก็เขาพวกไหนแล้ว เขาเป็นสีอะไรล่ะ
เขาบอกประกาศตัวเขาเป็นไรนปชไม่ใช่เหรอ

บอกรัฐบาลมาสร้างภาพเพื่อไปกลบเกลื่อนราชภักดิ์
ผมพูดตรงๆเนี่ยมันใช่ไหมเล่า
ก็มันก็เกิดมาวันนี้การดำเนินการทางกฎหมายก็เดินมามาตลอด
ใครผิดก็ว่าไปตามผิด แล้วทำทำไมอะ
แล้วมันทำเมื่อไหร่มันก็ทำช่วงนี้แหละ ทำไม
ทำอะไรทำทำอะไรได้ล่ะ เพิ่มยังไง เพิ่มยังไง

ถ้าเพิ่มผมก็ใส่เกาะเดินทั้งสองคนหรือไง
โถ อะก็ใครทำก็ระวังโดนคนอื่นก็แล้วกัน
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ส่วนที่มีข้อสงสัยว่าเรื่องจริงหรือไม่

เพราะว่าไม่มีเพราะว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ

กรณีที่สารทหารออกหมายจับพลตรีสุชาติพรหมใหม่

ส่วนจะมีการนำตัวพลตรีสุชาติมาดำเนินคดีอย่างไรนั้น

ส่วนตัวไม่ทราบว่าพลตรีสุชาติถูกควบคุมตัวแล้ว

สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัย

มาเป็นพันเอกวรยุทธ์แก้ววิบูลพันธ์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์โดย

จัดแบ่งออกเป็น สาม ชุด เพื่อสลับกันทำหน้าที่ค่ะ ขณะเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังยังได้เสริมกำลังจากกองปฏิบัติการพิเศษหรือชกเก้าสิบ จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ซึ่งมีพันเอกอินทนนรัตนการ
เป็นผู้บังคับหน่วยมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุด

ก็ยังคงจัดชุดรักษาความปลอดภัย

ส่วนขบวนรถประกอบด้วยรถจักรยานยนต์
และยังมีรถจักรยานยนต์ที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ในชุดดำขับตามประกบอีกหนึ่งชุด

พบว่ามีการอุ้มผู้ต้องหาที่จังหวัดขอนแก่นไป
ก่อนมีการจัดกิจกรรมซ้อมปั่นจักรยาน
พร้อมปฏิเสธว่าไม่มีขบวนการขอนแก่นโมเดลตามที่ถูกกล่าวหา

คิดจะป่วนงานกิจกรรมสำคัญของประเทศ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงแบบละเอียดได้นะคะ